คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นดราม่าในกลุ่มธาตุแมวนะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะได้แมวเป็นของขวัญจากแฟนนุ่มนะ
เป็นของขวัญวันเกิดเธอก็รักแมวตัวนี้มาก
แต่ปรากฏอยู่ว่าแฟนนุ่มตัวดีละคุณเอาไปขายต่อซะงั้น
ทีนี้เจ้าของใหม่ก็เอาไปเลี้ยงดูเจ้าของใหม่ก็รักแมวตัวนี้เหมือนกัน
เจ้าของเดิมที่เป็นผู้หญิงเธอบอกว่าโหคิดถึงแมวตัวนี้
อยากจะเอาคืนอยากจะขอซื้อคืนได้ไหม
เจ้าของใหม่บอกไม่ได้ก็รักไปแล้วคืนไม่ได้แล้วนะฮะ
เจ้าของแมวคนแรกก่อนก็คือนางสาวอริสราสุวรรณศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าแมวที่ฉันรักเหลือเกิน
เพศผู้อายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเอง
เธอได้มาจากการเป็นของขวัญวันเกิด
เมื่อเดือน สิงหาคมปีที่ แล้ว แฟนให้แฟน เก่านะ ชื่อนายนัทเนี่ยนะฮะ แฟนให้ อืม ค่ะ ค่ะ

แล้วก็นำมาให้เลี้ยงด้วยความรักนานกว่า สิบเอ็ด เดือน
แต่เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาแมวของฉันหายไป
ออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ติดประกาศตามหาแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กไม่เจอเช่นเดียวกันนะครับ
ในขณะนั้นเองนะฮะทางแฟนเก่าเนี่ยนายนัทเนี่ย
แหมทำเป็นไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย
และยังทำทีช่วยตามหาแมวด้วย
กระทั่งเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เธอจับได้ว่านายนัทแฟนเก่าที่เคยซื้อแมวตัวนี้ให้เธอ
ให้เป็นของขวัญเนี่ยดันเอาแมวรักตัวนี้เจ้าโชยุเนี่ย
ไปขายให้กับคนใหม่ซะในราคาหมื่นสามพันบาทเหมือนกัน
ทีนี้ตัวของนางสาวริสลาก็เลยขอติดต่อ
รับซื้อแมวคืนได้ไหมร้องไห้วิงวอนขอซื้อคืนเลย
เพิ่มราคาให้ก็ได้เป็น สองหมื่น บาท แต่ได้รับคำตอบจากเจ้าของใหม่บอก
ไม่ขายเพราะเลี้ยงมาหนึ่งเดือนเอาก็รักไปแล้วทำไงได้
ถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาทีนี้คุณอริสราเนี่ย
ช้ำใจจริงอยากได้เจ้าโชยุคืนนะฮะ
เสียใจมากค่ะแบบมันดาวน์ลงไปเลยแล้วก็แบบเสียความรู้สึก
เสียมันก็จะไม่ใช่แบบนี้ หนูก็เลยเขาก็หนูก็เล่าให้เขาฟังว่า
สองหมื่นบาทเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ขายไม่คืน

แต่ตอนนี้มาเสียใจกับเจ้าของใหม่ที่เขาไม่ยอมคืนให้
ไม่ยอมแม้ว่าเราจะซื้อเพิ่มราคาก็ตามนะฮะ

เจ้าของแมวคนแรกบอกว่าอยากได้แมวคืนมาก
ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้อยากจะเจรจากับเจ้าของใหม่ซะ
แต่ทางเจ้าของใหม่ก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย
เธอก็ต้องแจ้งความไว้กับสพเมืองนครปฐม
ดำเนินคดีกับอดีตแฟนนุ่มที่ขโมยแมวไปขาย

เนื่องจากต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก่อน
ซึ่งแมวตัวดังกล่าวเจ้าโชยุอาจจะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
ระหว่างเจ้าของแมวคนแรกกับอดีตแฟนนุ่มคุณ
ทีนี้มันต้องดูอีกหลายเรื่องนะคุณนะ
อดีตแฟนนุ่มลักขโมยและเอาไปขาย
คนใหม่รู้ไม่รู้หรือเปล่าว่าขโมยมา
เป็นลักของโจรอะไรด้วยหรือเปล่ารับซื้อของโจรอะไรด้วยหรือเปล่า
พอเอาเข้าจริงมันก็มันก็ดราม่าจริงอะนะคะ
มีประเด็นซ้อนขึ้นมาอีกเยอะเลย

คะเจ้าโชยุตัวนี้สุดท้ายเนี่ยจะยังไงคะเนี่ย

ก็หนูดันน่ารักเนี่ยใครเขาก็รักหนูเห็นไหม